สวัสดีครับนี่คือไทยรัฐเจาะประเด็นกับผมภาคภูมิพันธ์สถิตย์ครับ
วันนี้พุธที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครับ
วันนี้เราเริ่มต้นกันด้วยหลายเหตุการณ์รวมทั้งเรื่องของอุบัติเหตุ
นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันเช่นเคยนะครับ
มีเหตุการณ์ระทึกเกิดขึ้นกลางเมืองลบบุรีนะครับ
เมื่อรถบรรทุกคันหนึ่งขับฝ่าด่านตรวจของตำรวจหนีข้ามอำเภอ
แต่ว่าสุดท้ายก็หนีไม่รอดนะครับถูกจับกลุ่มได้ในที่สุด
โดยสารภาพว่าเสพยาบ้ามาหนึ่งเม็ดนะครับ
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
คลิปนี้ผู้ใช้รถคันหนึ่งถ่ายภาพขณะตำรวจนับสิบนายพร้อมอาวุธปืน
พยายามสกัดจับรถบรรทุกในพื้นที่ตำบลนิคมสร้างตนเอง
อำเภอเมืองจังหวัดลบบุรีหลังขับรถฝ่าด่านตรวจ
แต่คนขับก็ไม่มีท่าทีว่าจะยอมลงมาจากรถ
แถมเร่งเครื่องพยายามหลบหนี แม้ล้อหน้าขวาจะถูกเจ้าหน้าที่ยิงจนยางแตกแล้วก็ตาม
ไม่นานคนขับก็เร่งเครื่องพุ่งชนรถที่จอดติดไฟแดงเพื่อหวังหลบหนี
และหวิดที่จะชนตำรวจที่ยืนอยู่ด้านหน้า
แต่ก็ต้องจอดขวางถนนเพราะล้อยางถูกยิงไม่สามารถขับต่อได้
ตำรวจควบคุมตัวนายอาคมสุจันทร์อายุ สี่สิบสาม ปี
คนขับที่อยู่ในอาการตื่นตระหนกเอาไว้ได้
ซึ่งจากการตรวจค้นพบอุปกรณ์เสพยาบ้าหนึ่งชุด
แต่ไม่พบยาบ้าและสิ่งผิดกฎหมายแต่อย่างใด
ก่อนหน้านี้ตำรวจทางหลวงพบรถบรรทุกวิ่งมาตามถนนสายลบบุรีโคกตูม
จึงประสานตำรวจสพโคกตูมช่วยสกัดจับ

ขับหลบหนีไปตามถนนผนโยธิน
เข้าพื้นที่อำเภอพระพุทธบาทและอำเภอเมืองลบบุรี
ก่อนตำรวจจะตัดสินใจชักปืนยิงยางล้อหน้าขวาแตกและจับกลุ่มเอาไว้ได้

คืนที่ผ่านมาเพิ่งเสพยาบ้ามาหนึ่งเม็ด
และเคยถูกดำเนินคดีเสพยาเสพติดมาแล้ว

โชคดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้
ซึ่งตำรวจได้ควบคุมตัวคนขับรถบรรทุก
ไปตรวจหาสารเสพติดในร่างกาย
และนำตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมาย
ส่วนเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดปราจีนบุรี
กู้ภัยเร่งใช้อุปกรณ์ตัดทางช่วยชีวิตนายชัดชัยพวงสมบัติอายุ สามสิบเก้า ปี
คนขับรถบรรทุกหกล้อที่ติดอยู่ภายใน
หลังขับรถชนท้ายรถพ่วง สิบแปด ล้อได้รับบาดเจ็บสาหัส
ตรงสี่แยกไฟแดงถนนสุวินทวงศ์
ตำบลรอบเมืองอำเภอเมืองปราจีนบุรี
เมื่อนำตัวออกมาได้จึงรีบนำส่งโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศร

ขณะรถพ่วง สิบแปด ล้อจอดติดไฟแดงอยู่
จู่ก็ถูกรถบรรทุกหกล้อพุ่งชนท้ายอย่างจัง
คาดว่าขับมาด้วยความเร็วแล้วเบรกไม่ทัน
อีกสาเหตุหนึ่งอาจเกิดจากอาการหลับใน
อุบัติเหตุรายนี้เกิดขึ้นริมถนนวงแหวนรอบสาม
ในพื้นที่ตะบนสรรปูเลยอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่
เมื่อรถกระบะคันหนึ่งเสียหลักพุ่งชนต้นไม้

กู้ภัยมูลนิธิสว่างสำเร็จเชียงใหม่เข้าตรวจสอบเหตุ
และเข้าช่วยเหลือนายสุภชัยเอี่ยมจิตอายุ สี่สิบสอง ปี
คนขับที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสติดอยู่ภายในรถ
ออกมาได้เพียงเสี้ยววินาที ก่อนที่ไฟจะลุกไหม้อย่างรวดเร็ว

ปิดท้ายด้วยกู้ภัยเข้าช่วยเหลือร้อยตำรวจเอกนิรันดร์อินประเสริฐ
รองสารวัตรจราจรสพเมืองชนบุรี

ขาขวาหักนอนคว่ำหน้าอยู่ใกล้กับเสาไฟฟ้า

ก่อนที่จะรีบนำส่งโรงพยาบาล

ขี่รถจักรยานยนต์แซงขึ้นไป
จู่ก็พุ่งชนเสาไฟข้างทาง
คาดว่าจะเกิดจากอาการวูบกระทันหัน

ว่ามีรถคันอื่นเฉียวชนหรือไม่